อย่างที่บอกไปนะคะพิษโควิดได้รับผลกระทบกันหมดค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่คนบันเทิงค่ะพี่ฮายอภพรเชฟบาร์ของเราคุณผู้ชม
ไม่มีงานแต่แกไม่ท้อนะแกยังอารมณ์ดีค่ะ
นี่เลยทำเมนูเด็ดมาให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้ดูกัน

นั่นก็คือเหมาะกับช่วงเย็นอย่างนี้มากนะคะ
ปลานินแดดเดียวคุณผู้ชมแถมยังมีบริการทอดได้อีกด้วยนะคะ

คือปลาร้าสับสูตรของคุณแม่พี่ฮายเองค่ะ
และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะพี่ฮายก็ได้เปิดบ้านนะคะที่ผลิตสินค้าทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
ถ่ายคลิปส่งตรงมาให้บันเทิงไทยรัฐได้ดูกันแบบ

อยู่ยังไงก็ได้อยู่ให้มีความสุข

แม่ทำปลาร้าสับอร่อยมาก คนบอกถ้าอร่อยมากทำไมไม่เก็บไว้กินเอง โอ้ย
กินไหนหมดตั้งน้อยๆมาไรอะ โอเคจบ โอเคจบ อุดหนุนกันได้นะคะ นี่ไง

แม่บอกว่าอยากจะแบ่งปันความอร่อยให้กับคนอื่น

สิ่งที่จะปลดล็อกแม่ฮายของเราคืออะไรรู้ไหมคะ

พลิเคชันนี้นะคะก็ช่วยแบบว่าระบายความเครียดได้ดีมาก
ใครเป็นแฟนคลับก็ไปดูได้รับรองว่า

แล้วก็ชวนหลานสาวมาเล่นด้วยนะ
จริงคนในวงการบันเทิงช่วงนี้เล่นกันเยอะเนาะ
พี่สุสุนารีราชศรีมาก็เล่นเหมือนกันเยอะแยะมากมาย